ได้ลงพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
เพื่อเน้นย้ำให้ตำรวจเร่งปราบปรามอาทยากรรม
วาดล้างปืนและอาวุธสงคราม
ก่อนที่จะมีการออกเสียงประชามติ
พร้อมกับย้ำนะครับว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
และอาวุธสงครามชนิดต่างกว่า สองร้อย กระบอกยาบ้าไอซ์แล้วก็กัญชา
จำนวนมากนะครับเป็นของกลางที่ตำรวจภูทรภาคสอง
ตรวจยึดได้จากผู้ต้องหาภายหลังจากระดมกวาดล้างอาชญากรรม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนการลงประชามติ
กล่าวนะครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งกำชับให้พื้นที่กวาดล้างอาชญากรรม
ก่อนช่วงเวลาลงประชามติอย่างต่อเนื่อง
การออกเสียงประชามติในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคสอง
พบเพียง สี่ คดี คือจังหวัดระยอง สาม คดี

ในลักษณะของการฉีกรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงประชามติ
โดยผู้กระทำความผิดเป็นชาวบ้านและเด็กในพื้นที่

ซึ่งตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวว่าได้สั่งกำชับให้ดำเนินการตามกฎหมาย

เร่งรัดจับกลุ่มคดีอาชญากรรมอย่างต่อเนื่อง
พร้อมฝากไปถึงกลุ่มมือปืนหรือผู้มีอาวุธ
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีว่าอย่าออกมาให้พบเห็น

พร้อมยอมรับว่าเป็นห่วงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

จะอาศัยช่วงลงประชามติก่อเหตุในพื้นที่ครับ